ความแตกน้ำมิสแกรนแฉนวัดติดเชื้อจากสตูดิโอดัง
ยังไงต่อแม่อันนี้แหละ คนกำลังตามอยู่ตรงแม่เนี่ย
ความแตกน้ำมิสแกรนอะไรเนี่ยแฉ

จากสตูดิโอดังหลังโดนตลกต่อเต่า

คุณอ่านไหมอ่านไหม
ตลกต่อเต่าชวนให้ออกรายการ
เขาเขียนนี่ไงก็คนไปโยนตุ๊กกี้กันในสคริปก็เขียนแล้ว

ผุดอักษรย่อของศิลปินตลกก็คือมีต่อเต่าก็ไปโยงถึงตุ๊กกี้ชิงร้อย เท่านั้นไม่พอเต๋ายังแฉต่ออีกว่า
แต่หมายความว่า ตลกต่อเต่าเนี่ยไม่ได้ติดถูกไหมคุณแม่?
เต๋าก็ไปตอบอีกนะฮะว่าใครพูดว่าติดก็โดนเอาออกอันนี้คุณเต๋าเขาบอกงี้ก็มีคนไปคอมเมนต์อีกเกือบไม่มีอะไรจะเล่นอยู่แล้วเชียวขอบคุณ
คุณนวัดหรือยังที่ทำให้มีข่าวมาปั่นต่อ
ให้มีความสุขกับอักษรย่อนะ
หากินง่ายดีไม่ต้องรับผิดชอบอะไรทั้งสิ้น

ก็ย้อนกลับมาที่กไก่อีกรอบก็ได้นะ
เริ่มจากหมวดกไก่ห้าห้าห้าคุณตาบอกว่า
ช่องที่ลุงดูก็ติดโควิดนะลุง

คุณเต๋าเขาจะมีการตอบโต้ค่อนข้างจะเยอะพอสมควร
เพราะมีคนก็เข้ามาบอกว่ามันไม่น่าจะใช่ถูกไหม
ก็ตุ๊กกี้ไม่เห็นมีใครติดเลยตุ๊กกี้ก็ไม่ติด

คือโดยส่วนตัวผมผมก็รู้มาได้ยินมาว่ามันไม่ใช่
คือผมผมผมรู้มาได้ยินมาว่ามันไม่ใช่

มันก็เป็นคลัสเตอร์มันต้องมีการแจ้ง เป็นคลัสเตอร์แต่หมายถึงแหม

ใครจะอยากให้แบบว่าทุกคนอยากจะทำงานถูกต้องป่ะ
เห็นไหมอย่างไทยรัฐเนี่ยเอารถเข้าไม่ได้เลย

ไม่รู้นะแต่ในมุมของผมกับมดดำเห็นด้วยเหมือนกันสอง
คนเหมือนกันว่าไม่น่าใช่

ที่ว่าในกรณีที่สตูดิโอดังนี่คือสี่สิบคนใช่ไหม

เพราะผมเองก็คือพอได้รับทราบข่าวผมก็ผมก็เช็คข่าวนะ
แล้วก็สืบก็อย่างนี้คือไม่ใช่

ถามว่าบริษัทเขามีคนติดไหมเขาก็มีคนติดนั่นแหละทุกที่

ที่คุณไม่ต้องไปบอกที่ไหนที่ไหนทุกคนมีที่ติดหมด
แต่คราวนี้คำว่าหนึ่งถ้าสมมุติเป็นพนักงานออฟฟิศติดตอนนี้
ทุกบริษัทอย่างช่องแกรมมี่ช่องวันตอนนี้เขาก็มีคนติดแต่

เพราะเราก็ไม่สามารถให้คนเดินทางแบบว่ารถไฟฟ้าทุกอย่าง
เราห้ามไม่ได้แต่วันนี้ใครติดปุ๊บก็แยกรักษาแต่
อันนี้ไม่รู้นะแล้วถ้าสมมุติดาราติดคนหนึ่งมีใครไม่รู้บ้างอะ

ต่อเต่าตลกต่อเต่าเป็นคนชวนไปอะไรอย่างเงี้ย
แล้วพี่ถามจริงตุ๊กกี้มันจะชวนไปได้ยังไงอะ
มันไม่ได้เป็นผู้จัดนะมันเป็นพิธีกร

เพราะว่าเอาพูดตรงนะอย่างพี่นวัดแกไปแกก็ไปขายของ
คืออันนี้พูดเป็นกลางจริงนะคือพูดเป็นกลางจริงอะ
คือตุ๊กกี้เนี่ยจะชวนพี่นวัดไปขายของที่นั่นเหรอ
มันก็ไม่ใช่เพราะตุ๊กกี้ไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียนะ
คือแล้วดูมันดูมันไม่ชัดอะพูดแบบนี้มันไม่น่าไม่น่าใช่อะ
เพราะอยู่ดีพี่ตุ๊กกี้ก็คงมามารายการหนูเถอะก็ไม่ใช่เนอะ ไม่ใช่

มันก็ต้องผ่านกับโอ้โหก็ต้องมีคนติดต่อ
ไม่ต้องมีประสานงานดิวไปจองคิวนั่นนี่นั่น

มันก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นหรอกเอาตรง

ถ้าสมมุติเป็นฉันกับพี่หนุ่มยังพอเป็นไปได้เอามาขายของในรายการนะพี่

แต่อย่างตุ๊กกี้ไม่ได้มันไม่ได้เป็นเจ้าของรายการนะ ถูกป่ะ

นะก็ผมว่าอันนี้

คือถ้าถ้าถ้าเขาพูดมาแบบนี้ก็ต้องรอดูหลักฐาน
อย่างที่ผมเคยพูดไปทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่หลักฐาน
ก็ต้องเอาหลักฐานมาว่ากันว่ามันจริงหรือเปล่า
ว่าไปพูดแบบนั้นคือบางทีเรื่องพวกนี้พูดลอยๆไม่ได้นะ
เพราะมันมีเรื่องของความเสียหายของหนึ่งบริษัทเขาองค์กรเขาถูกป่ะ

คือมันไม่ใช่เป็นเรื่องที่มาพูดว่า เฮ้ยที่นั่นที่นี่ที่นั่นอะไรอย่างเงี้ย พูด
พูดถึงองค์กรเขาจริงองค์กรเขาอยู่ในตลาดหลักทรัพย์เนี่ยเขาฟ้องได้นะ
ถ้าสมมุติเอาจริงสมมุติอะไรอย่างเงี้ย คือแต่ก็ไม่รู้ว่าตัวเองก็โดนฟ้องบ่อยอยู่แล้ว